บันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่ง รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง
สวัสดีค่ะ มาเติมความแซ่บมื้อบ่ายแบบหวาน สวัสดีค่ะ
วันนี้วันนี้คือหวานเวอร์หวานจริงหวานจนไม่ชินตัวเองแล้วเนี่ย
สวยวันนี้เรามาแบบสวยหวานน่ารักฟุ้งฟิ้งอย่างนี้แต่ว่าข่าวแซ่บยังแซ่บเหมือนเดิม
แซ่บเหมือนเดิมเนาะวันนี้เริ่มต้นกันที่เรื่องอะไรดี
เรื่องของสาวคนนี้เลยใบเตยอาสยามเมื่อเช้านี้บันเทิงไทยรัฐช่วงสดจริงถึงตัว

เป็นมุม ใช่ อันนี้เราเก็บไว้หน้าบ้านอย่างนี้เลยเหรอ

อันนี้สำหรับโชว์ไหมมันถึงได้สูงขนาดนี้

ตู้นี้ก็เป็นขึ้นเวทีทั้งหมดเลย อ๋อเออเออ

เข้าบ้านปุ๊บพาไปดูตู้รองเท้าก่อนเลย มัน
แทนที่จะให้เข้าบ้านให้ดูรองเท้าก่อน

นี่ชีเพิ่งจะกลับมาจากทริปเกาหลีนะ

รีบบุกไปหาเลยสำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวสุดฮอต
เตยสุธีวันหรือว่าใบเตยอาสยามนะจ๊ะ
พร้อมกับให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นที่ทุ่มเงินเฉียดล้าน
ซื้อของแบรนด์เนมกลับมาเมืองไทย
แต่แต่อย่าเพิ่งคิดนะคะว่าเจ้าตัวเนี่ยใช้เงินอย่างฟุ่มเฟือย
เพราะเธอบอกว่าเป็นการลงทุนนำมาขายที่ร้าน
ส่วนแฟชั่นสุดเซ็กซี่ที่เพิ่งจะวางแผนไปเนี่ย
เธอก็ยืนยันว่าภาพดุมนั้นมาจากการรีทัช
ไม่ได้ไปแอบอับอืมที่ไหนมาก่อนอย่างแน่นอนจ้า
ประมาณเกือบเลยค่ะ

แน่สิฉันเห็นเธอเปลี่ยนกระเป๋าไม่ซ้ำกันสักวันเดียวเลย
อัพภาพในอินสตราแกรมเนี่ยจะอวดรวยอะไรนักหนาใบเตย

บางทีเราก็ไปทางแบบไปเลยแบบช่วงนี้เป็นแม่ค้า
แบรนด์เนมด้วยมี ไอ จี ร้านแบรนด์เนมของตัวเองบางทีเราก็ไปดูดูคอลเลกชันใหม่ๆของแต่ละแบรนด์อะไรอย่างเงี้ย ได้ซื้อมือสองกลับมาจากเกาหลีหรือเปล่าคะ?

เพราะว่าเกาหลียังไม่ใช่แบบแหล่งที่ราคาถูกมาก

ซื้อกลับมาได้หลาย ๆ ใบเนี่ยก็คือประเทศญี่ปุ่น ค่ะ

หลายคนเห็นว่าโอ้โหครั้งนี้เนี่ยมันเซ็กซี่มันแซ่บวิวที่สุด
ปกอะเห็นแค่นั้นแต่ในเล่มจะเซ็กซี่กว่านั้นเยอะมาก
ใช่ค่ะ ใช่แต่แต่อันเนี้ย แต่อันเนี้ยจะดูไม่ไม่ไม่ได้ sex symbol เหมือนอย่างชุดว่ายน้ำ
ทำภาพออกมาให้เราดูมีความเอ็กดูความสมกับเป็นเป็นปกจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีการ retouch เพิ่มเติมเยอะมากทั้งสะโพกอกเอว ทั้งหน้าอกทุกอย่าง
เราถ่ายหนังสือเกี่ยวกับเขาเรียกว่าปลุกใจเสือป่าอย่างนี้เยอะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าปกเขาจะต้องทำทุกอย่างให้ผู้ชายอยากซื้ออยู่แล้วพี่

แพทย์นะคะ ใช่ค่ะยังไม่ได้พบแพทย์เลย
แม่ให้มาจริงไม่ต้องไปพบแพทย์แค่พบแอปก็พอแล้วค่ะ
เมื่อเช้านี้ดิฉันก็ยิงรัวคำถามใส่น้องเตยน้องเตยก็ตอบทุกคำถามนางเคลียร์คัท

ผลงานน้องใบเตยน่ารักสดใส
ต้องพูดซอฟต์อะไรให้เข้ากับใบหน้าขนาดนั้นคะคุณค่ะ